ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้เราได้รับทราบข่าวเศร้านะฮะ
เป็นการแจ้งข่าวจากทางครอบครัวของอาต้อยเศรษฐาสุระฉายานะครับ
ต้อยเศรษฐาเสียชีวิตลงด้วยวัยเจ็ดสิบเจ็ดปี
ช่วงเช้ามืดเมื่อวานนี้ด้วยโรคมะเร็งปอดนะครับ

คนในแวดวงบันเทิงหรือว่าประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยล้วนแต่เสียใจทั้งนั้น
นี่คือผู้ที่โอ้โหเป็นตำนานในวงการบันเทิงไทยจริงนะครับ
ทั้งนักร้องเล่นหนังเล่นละครผู้จัดละครพิธีกร

ใช่ค่ะและเป็นผู้ใหญ่ใจดีของคนในวงการบันเทิง
ดิฉันเคยมีโอกาสได้ร่วมงานของอาต้อยตั้งแต่สมัยอาต้อยทำพิธีกร
รายการมาตามนัดกับพี่ตุ๊กยานี
เคยไปเล่นเกมโชว์ของอาต้อยเลยอาต้อยใจดีมากจริง
ทุกคนบอกแบบนี้หมดเลย บอกอาต้อยเนี่ยใจดีมีน้ำใจเหลือเกินใช่ค่ะ

ท่านผู้ชมครับวันนี้ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับที่ผ่านมา
ลูกสาวของอาต้อยคือคุณอีฟพุทธธิดาสุริฉายา
พร้อมด้วยคุณต้นสามีซึ่งก็คือลูกเขยของอาต้อยนะครับ

วันนี้ไป รับศพของอาต้อยออกจากโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะครับ
มีคุณอาวินัยพันธุรักษ์แล้วก็คุณอภิชัยทองเนียม

เพื่อนำไปตั้งบำเพ็ญกุศล ที่วัดเทพศิรินทราวาส
คุณอีฟลูกสาวอาต้อย บอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ความสูญเสียเนี่ย
อาต้อยที่รักษาโรคมะเร็งปอดมาสักระยะหนึ่ง
ความจริงแล้วระยะหลังในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาอาการอยู่ในช่วงทรงตัวนะฮะ
ถ้าจะมีอาการก็คืออาต้อยเนี่ยทานข้าวไม่ค่อยได้ทานอะไรไม่ค่อยได้
คุณอีฟบอกว่าอาต้อยเศรษฐาเข้าออกโรงพยาบาลเป็นระยะ
วันที่ เสียชีวิตก็คือ คืนวันก่อนหน้านี้เสียชีวิตเมื่อช่วงเช้ามืดเมื่อ เมื่อวานนี้นะครับ ค่ะ
ต้อยเศรษฐาเนี่ยความจริงไปหาคุณหมอคือไปตามนัดของแพทย์นะ
คุณอีฟตอนนั้นมีงานจะต้องไปทำงานที่เกาะเสม็ดที่ระยองพอดี
ก็เลยถือโอกาสชวนคุณแม่คืออาเปี๊ยกเนี่ยไปพักผ่อนด้วย
ก็คุยกับอาต้อยเรียบร้อยว่าอาต้อยไปหาหมอตามนัดนะ
ไปถึงตามนัดเนี่ยปรากฏว่าความดันต่ำเลยต้องให้น้ำเกลือ

แล้วอยู่ดีกลางดึกอาการก็สุดหนักแล้วช่วงเช้ามืดก็เสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่นะฮะ ขณะเดียวกันนะครับ ที่วัดเทพศินทราวาสนะครับ
วันนี้มีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ ให้กับอาต้อยเศรษฐาศิระฉายานะครับท่านผู้ชมครับที่ศาลาหนึ่งนะครับ
มีบุคคลต่างๆเดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยกันอย่างคับคั่ง ในงานมีการเปิดเพลงผลงานของอาต้อยเศรษฐา ทุกเพลงล้วนเป็นเพลงอมตะทั้งนั้นนะครับ
เพลงชื่นรักเพลงเป็นไปไม่ได้แล้วมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมาครับ
คุณผู้ชมคะน้องอีฟพุทธธิดาลูกสาวของอาต้อย
เปิดใจกับนักข่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือและน้ำตาคลอตลอดเวลา
เล่าให้ฟังว่าหลายเดือนที่ผ่านมาคุณพ่อกินข้าวได้น้อยค่ะ
พ่อไม่อยากให้ใส่สายให้อาหาร
ทางครอบครัวก็อยากให้พ่อมีความสุขที่สุดไม่บังคับเลยนะคะ
พยายามเข้าใจทำใจยอมรับความสูญเสียว่าวันใดวันหนึ่งคงจะต้องเกิดขึ้น
แต่พอเกิดขึ้นจริงใจหายมากค่ะ
อีฟบอกว่าตอนตีสี่ ยี่สิบกุมภาพันธ์
ผู้ช่วยที่ดูแลคุณพ่อโทรมาบอกว่าคุณพ่อไม่ไหวแล้วนะ
เจ้าตัวอยู่เสม็ดนะคะก็เลยคุยกับคุณพ่อทางโทรศัพท์
บอกว่าถ้าเหนื่อยคุณพ่อก็พักนะพวกเรารักพ่อมากที่สุด
และคุณพ่อก็ค่อยหลับไปค่ะฟังเสียงคุณอีฟนะคะ
แกนกลาง สิ่งหนึ่งที่อีฟรู้ตั้งแต่พ่อ
ชีวิตก็คือ
เป็นคนที่ ให้ความสุขกับคนอื่น
ให้ความรัก

พี่น้องในวงการเขาเป็นคนที่

วันนี้
เขาก็เลยได้รับเขาก็เลยได้รับ

และอีฟก็เชื่อว่า
ได้รับทุกทุกอย่างที่ทุกคนส่งเข้ามา มันทำให้อีฟผ่านช่วงเวลาทุกช่วง ได้แค่เพราะว่าอีฟเป็นลูกพ่อกับแม่ นั่นคือสิ่ง ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วที่พ่อให้เรา และอีฟก็ภูมิใจกับมัน

มีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพคืนแรกของอาต้อยเศรษฐานะครับ

เราจะไปติดตามจากรายงานสดของคุณแจ๊กกะรีน

สำหรับบรรยากาศงานสวดพระอภิษฐรรมศพนะคะ

ล่าสุดตอนนี้คุณผู้ชมงานเสร็จสิ้นแล้วนะคะ

คือตลอดทั้งวันเนี่ยค่ะเมื่อสักครู่ฝนตกหนักมากนะคะ

มีศิลปินดาราเนี่ยค่ะทยอยมาให้กำลังใจคอยโอบกอด
แล้วก็ร่วมส่งกำลังใจให้ครอบครัวศิราชายาไม่ขาดสายเลยล่ะค่ะ
ย้อนกลับไปนะคะในช่วงบ่ายโมงที่ผ่านมานะคะ
ก็ตั้งแต่ร่างของอาต้อยเนี่ยเดินทางมาถึงที่วัดเนี่ยค่ะ
ก็มีศิลปินดารารวมไปถึงประชาชนนะคะเดินทางมาร่วมไว้อะไรค่ะ
ช่วงบ่ายสามโมงนะคะก็มีพิธีรดน้ำศพค่ะ
ก็มีศิลปินเนี่ยเดินทางมาไว้อะไรกันมากมายจริงคุณผู้ชม
ดูตามภาพได้เลยนะคะคือแต่ละท่านที่มาเนี่ยก็คือมาด้วยความ
เศร้าโศกเสียใจจริงนะคะแล้วก็อยากไว้อะไรกับการจากไปครั้งนี้นั่นเองนะคะ
กระทั่งเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะก็มีผู้แทนพระองค์เชิญพวงมาลาพระราชทาน
ทั้งแปดพวงวางหน้าหีบศพก่อนที่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพนั่นเองนะคะ
โดยครั้งนี้นะคะก็เป็นพี่จิ๊กนวรัตน์เนี่ยแหละค่ะที่อาสาขอแต่งหน้าให้อาต้อยเศรษฐาเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
โดยพี่จิ๊กเนี่ยยังบอกด้วยนะคะว่าพอแต่งหน้าเสร็จเหมือนอาต้อยแกยิ้มให้ค่ะ
เหมือนจะขอบคุณพี่จิ๊กนวรัฐพี่จิ๊กก็เลยขอมอบ mini heart ให้แบบนี้นั่นแหละค่ะ
พี่จิ๊กก็คือยังอารมณ์ดีอยู่นะคะนี่ค่ะพี่จิ๊กค่ะนะคะก็
ในส่วนของชุดหล่อที่อาต้อยเศรษฐาได้สวมใส่เป็นครั้งสุดท้ายนั้นนะคะ
มีดอกกุหลาบสีแดงติดไว้หน้าอกค่ะโดยชุดนี้นะคะก็เป็นเพื่อนรักเนี่ยค่ะ
วินัยพันธุรักษ์เป็นคนเลือกให้ค่ะเพราะอยากให้อาต้อยเศรษฐาหล่อเท่จนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิตนั่นเองนะคะ
ให้อาต้อยใส่ชุดเสื้อขาว

ปักดอกกุหลาบสีแดงซึ่งเป็นชุดที่เราชอบชุดนี้กันนะแล้วก็มีเป็นเป็นภาพอยู่ในปก แผ่นเสียงนะครับ
มีเพลงไหนที่อาต้อยรักมากไหมคะดีมฮอส
ชื่นรัก ทำไมต้องเป็นชื่นรักเพราะพี่ต้อยเนี่ยได้แสดงภาพยนตร์นะครับพี่เปียกนะครับ
ค่ะส่วนศิลปินอาวุโสนะคะที่เป็นฝ่ายหญิงที่เห็นทั้งหมดนี่แหละค่ะ
ก็คือทั้งหมดทุกท่านเคยเล่นเป็นภรรยาของอาต้อยด้วยนะคะแล้วทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเสียดายแล้วก็อะไรอาต้อยมากจริงๆนะคะ
เอาไปฟังเสียงสัมภาษณ์สักเล็กน้อยค่ะ
เรื่องวัยแสบแสนแหลกค่ะโครงการสองนะคะเล่นเป็นคุณตาคุณยาย น่าเสียดาย
แต่พวกเราก็ มาส่งพี่ต้อยแล้วก็พี่ต้อยบอกพี่ต้อยเสมอว่าพี่ต้อยต้องหายพี่ต้อยต้องหายแต่เมื่อถึงวันเวลานั้นที่ทุกคนต้องพบเจอ
โดยกำหนดการหลังจากนี้นะคะก็จะมีการสวดพระพิธรรมศพจนถึงวันอาทิตย์นะคะที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะครอบครัวก็จะเก็บศพเอาไว้หนึ่งร้อยวันแล้วก็จะทำเรื่องขอพระราชทานเพลิงศพต่อไปค่ะ
ปิดท้ายไทยรัฐนิวโชว์กับรายงานสดครั้งนี้นะคะแจ๊กกะลีนขอลาไปพร้อมกับเพลงนะคะที่กลุ่มศิลปินรักอาต้อยเนี่ยค่ะ
คือช่วยขับกล่อมในช่วงที่กำลังรอพิธีการอยู่ค่ะเพลงเพราะมากจริงค่ะแล้วอาต้อยเศรษฐาก็ยังจะอยู่ในใจของเราตลอดไปค่ะ
ชูกฤษถ่ายภาพแจ๊กกะรีนรายงานจากวัดเทพศิรินทราวาสค่ะ
ขอบคุณคุณแจ๊กกะรีนนะฮะอาต้อยจะเป็นตำนานตลอดไปอย่างแน่นอนครับ
ใช่ค่ะต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งค่ะ ครับ